ที่ผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดเปิดสนามนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีประเด็นดราม่าตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับ
ในเกมที่บุรีรำเปิดบ้านเสมอกับสุพรรณบุรีไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
ขณะที่เมืองทองครับก็พลาดท่าช่วงท้ายเกมไม่สามารถที่จะเก็บสามแต้มได้ครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับไทยลีกเกมแรกครับ
รูปการสองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่สนามช้างอารีนา
บุรีรัมยูเนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสุพรรณบุรี เอฟ ซี
นาทีที่สี่สิบเอ็ดครับ มีโอกาสก่อน จากสุภชัยใจเด็ดนะครับ

นาทีที่สี่สิบห้าครับโดนชนเหมือนกันครับสุภาชัยใจเด็ด
จังหวะที่สุพรรณทองโสแต่จังหวะนี้ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ
แล้วก็ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ให้จุดโทษนะครับ
แล้วก็นาทีที่ เจ็ดสิบสาม ครับเป็นจังหวะปัญหาเลยครับ
เกมต้องหยุดไปเกือบห้านาทีครับ
จังหวะที่ผู้เล่น ของ สุพรรณบุรีเนี่ยฟ้องเอาจุดโทษนะครับ ทำตัวให้ ใหญ่
แต่ผู้ตัดสินเนี่ย ไม่ให้นะครับบอลเหมือนจะไปโดนแขนนะครับแล้วก็
สเวลโรช่าครับไปทำฟาวใส่ซาโตะครับ
แบ็คซ้ายของสุพรรณบุรีแล้วก็ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ให้ประตูเกมนี้ครับ
จบเกมเลยครับบุรีรำเสมอกับสุพรรณบุรี
แบบไม่มีสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ก็แบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ
ส่วนเมืองทองครับก็มีการจัดแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรกันก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้ในรูปแบบออนไลน์ทั้งเปิดตัวผู้เล่นแล้วก็ทีมงาน
ทีมหลักชุดแข่งใหม่นะครับรวมถึงทิศทางเป้าหมายของทีมด้วย
ก็โดยได้อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับกองหน้าทีมชาติไทยที่หมดสัญญายืมตัวจากการท่าเรือใน
กลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะครับก็มีโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้
กุญสือชาวมาซิโดเนียเป็นกุญสือนะครับ
สู้ศึกฟุตบอลสามรายการหลักในประเทศโดยมีเป้าหมายครับ
ก็คือการกลับมาทวงความยิ่งใหญ่นะครับก็หลังเปิดตัวครับ
ก็ลงสนามทันทีครับเมืองทอง พบกับพีทีประจวบนะครับ
ก็เล่นกันที่สนาม เขากระโดสเตดียมนะครับ
จังหวัดบุรีรำก็ไปเป็นสนามกลางนะครับ
เริ่มมาแค่สามนาทีนะครับตาอัวไฟเรร่าหลุดเข้าไปยิงให้
ประจวบขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
เป็นจังหวะนี้ครับ ก็ไปเล่นที่บุรีรัมย์ก่อนนะครับ
เพราะว่าตามมาตรการของสบค เมืองทองเสียก่อนนะครับ
เป็นประจวบที่ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็ว
หลังจากนั้นนะครับนาทีที่หกสิบเก้าสุพรเปิดลูกนี้ครับ
แล้วก็เข้าชาร์จของวิเล่นพอปตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
เมืองทองเนี่ยกลับมาเลยครับหลังจากตีเสมอได้
ก็กดดันหนักครับจังหวะพลาดของผู้เล่นประจวบ
แล้วยิงเสาแรกยัดเข้าไปเลย ปรเมศอาจวิไลครับ
แซงขึ้นนำครั้งแรกครับของเมืองทองสองต่อหนึ่ง
แต่หลังจากนั้นครับจังหวะนี้ครับโอ้โหจังหวะยิงของวิลเลียนโมต้าครับ
บอลไปโดนแขนชาติชายแสงดาวผู้ตัดสินเนี่ย
มองว่าลูกนี้เนี่ยเป็นฮันบอลครับแล้วก็ให้จุดโทษ กับทาง พีทีประจวบครับ
วิเลียโมต้าสังหาลูกนี้ไม่พลาดครับก็จบเกมครับ
เสมอกันไปสองต่อสองแบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ
ทีมใหญ่ก็แบ่งแต้มทั้งคู่นะครับ
ผลอีกสองคู่ครับเชียงใหม่ยูเนเต็ดแพ้ชูแบงคอกหนึ่งต่อสองครับ
เกมนี้เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเหมาคนเดียวสองประตูให้แบงคอกแซงกลับมาชนะเชียงใหม่ครับ
ขอนแก่นยูเนเต็ดแพ้ราชวีมิตรผล เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง
สตีเฟ่นลองชิลทำหนึ่งประตูแล้วก็หนึ่งแอสซิสต์ให้ราชบุรีเก็บสามแต้มแรกได้นะครับ
ส่วนโปรแกรมวันนี้ สาม คู่ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีการท่าเรือ เอฟ ซี พบโปลิศเทโร
แล้วก็คู่ สิบแปดนาฬิกา สองคู่นะครับชลบุรี เอฟ ซี ทำศึกบิ๊กแมตช์กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด
แล้วก็สิงห์เชียงรายยูเนเต็ดพบกับสมุทรประการซิตี้นะครับ
ไปต่อที่ฟุตซอลสี่เศร้ากันหน่อยนะครับเป็นฟุตซอลของทีมชาติไทยชุดเตรียมลุยศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนียนะครับ
ซึ่งเกมแรกเนี่ยชนะโอมานมาเจ็ดต่อศูนย์นะครับเมื่อวานนี้ก็ชนะชิลีได้ไปอีกหกต่อหนึ่งนะครับ
ก็ได้ประตูจากสุภวุฒิเถื่อนกลางตั้งแต่นาทีที่สามก่อนที่ปาโบเอปิโดซ่าจะตีเสมอนาทีที่เก้านะครับ
จากนั้นไทยได้อีกห้าประตูรวดนะครับจากเจษฎาชูเดชเหมาสองประตูมูฮัมหมัดอุสมานมูซาอภิวัฒน์แจ่มเจริญแล้วก็พีรพัฒน์แก้ววิไลนะครับ
ก็ช่วยกันทำคนละหนึ่งประตูก็ทำให้ไทยเนี่ยชนะรวดสองนัดนะครับ
โดยเกมนัดสุดท้ายก็จะพบกับออสตาร์
วันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
ก็มีการเก็บตัวกันครั้งแรกนะครับ
จนไปถึงวันที่สิบกันยายนนี้
ก็เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอยู่ยี่สิบสามปี
แชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย
ระหว่าง ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
ก็จะพบกับมองโกเลียสปลาวแล้วก็มาเลเซียนะครับ
พิพบอ่อนโม้ผู้ช่วยผู้สอนทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ
ก็บอกว่า ในทีมได้มีทั้งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์รวมไปถึงโค้ชก้างนฤพลแก่นสนด้วยครับก็รู้จักกันเป็นอย่างดีการทำงานก็ถือว่าราบรื่นมากนะครับส่วนตัวเองแล้วเนี่ยก็อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ในฐานะกองหน้าครับทั้งเรื่องของการเคลื่อนที่แล้วก็การจบสกอร์ที่หลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับ